ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับก็ได้เปิดฉากขึ้นแล้ว
ระหว่างไทยกับสหรัฐ ซึ่งก็ถูกมองว่าเย็นชาหลังรัฐประหารนะครับ
ถึงแม้ว่าสหรัฐนั้นจะมีจุดยืนไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
แต่ว่าไทยก็ยังถือว่าเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ความมั่นคงที่สำคัญของสหรัฐ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือพิธีเปิดการซ้อมรบคอปบ้าโกครั้งที่ สามสิบห้า ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โดยมีตัวแทนจากกองทัพ ยี่สิบเจ็ด ประเทศเข้าร่วม
การฝึกในครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในภูมิภาค
หลังจากที่เกาหลีเหนือเพิ่งมีการปล่อยจรวดครั้งล่าสุด
นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่ประเทศในภูมิภาคเกิดความหวาดกลัวต่อภัยก่อการร้าย
หลังเกิดเหตุโจมตีของกลุ่มไอซิสกลางกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียเมื่อเดือนก่อน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปด คน
ซึ่งนับเป็นการก่อเหตุครั้งแรกของกลุ่มไอซิสในอินโดนีเซีย
การฝึกคอบบ้าโกจัดขึ้นในประเทศไทยเป็นประจำทุกปีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
แต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหรัฐได้ลดจำนวนทหารที่เข้าร่วมฝึกลง
เพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยต่อการทำรัฐประหาร
และเรียกร้องให้ประเทศไทยกลับคืนสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็ว
เข้าร่วมในพิธีเปิดวันนี้ระบุว่า
ความสัมพันธ์กับไทยจะยังไม่กลับคืนมาในระดับปกติ
แต่ความสัมพันธ์ทางการทูตยังคงเดิม As in twenty fifteen, uh, last year, uh, when uh, the exercise
และการฝึกซ้อมจำเป็นต้องดำเนินต่อไป
ที่จะเปิดกลายที่มีหรือส่งมือกัน
เสียงเรื่องศิลปิจารย์สหรัฐด้วยคู่
ตอนที่จบเรื่องมันไม่มีผล
แต่เรื่องสำคัญมันถูกตรวจ
เพราะว่าอีเมริกาสิ่งที่เราต้องการ
คุณสร้างบันทึกสุดท้ายท้าย

โฆษกของกองทัพสหรัฐอเมริกายืนยันว่า
สหรัฐได้ส่งกองกำลังทหารจำนวน สามพันหกร้อย นายเข้าร่วมฝึกในครั้งนี้

สหรัฐได้ระงับการให้งบประมาณช่วยเหลือที่เกี่ยวกับความมั่นคง
รวมทั้งยกเลิกความร่วมมือด้านความมั่นคงบางประการกับไทย
ถือเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐในภูมิภาค
แต่หลังรัฐประหารดูเหมือนว่าไทย
หันไปให้ความร่วมมือกับจีนเพิ่มมากขึ้น
ท่ามกลางความกังวลในการแผ่ขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาค